กระแสสังคมอะไรตอนนี้ความจริงก็เริ่มประจักษ์แล้วตำรวจ
ก็ขยายผลแล้ว เดี๋ยวก็รู้ว่าใบ
อเดอร์ของเนี่ยของมีจริงไหมของไปอยู่กับใครเราเราติดตามตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวรอพิสูจน์ความจริงนะครับ อีกนานไหมคะกว่าจะชัดเจน ไม่นานครับตอนนี้ก็รู้แล้วนี่ครับ คือแต่ว่าอยากจะ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าการนำเสนอข่าวเนี่ย อะไรที่มันเป็นความจริงที่จะประจักษ์ให้สังคมเห็นเนี่ยก็ควรจะนำเสนอนะครับ โดยเฉพาะยิ่งนะครับ
ณเวลานี้นะครับบ้านเมืองกำลังมีวิกฤตนะครับ
การนำเสนอข่าวอะไรก็เราในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่ง
จะนำเสนอข่าวอะไรก็ ก็ให้พึงระมัดระวัง
ควรจะเอาข้อเท็จจริงมานำเสนอ เพราะณเวลานี้เจ้าหน้าที่
ค้นหาต้นตอแล้วเราก็ไม่นำเสนอกันไม่ขยายผลกัน
แต่กลับมาประเด็นว่าจะอยู่ไหมจะลาออกไหมซึ่ง
ซึ่งเรื่องนี้ผมว่า มันน่าเราน่าจะช่วยกันนำเสน
อสิ่งที่มันเกิดประโยชน์แก่บ้านเมืองแก่สังคม
แก่พี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันกระชากหน้ากากออกมาว่า
แท้ที่จริงแล้วเนี่ย นะครับใครอยู่เบื้องหลังกันแน่
คนคนหนึ่งพูดโอ้โห น้ำไหลไฟดับนี่คงไม่ธรรมดา
ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังซึ่งตอนนี้ผมก็รู้เยอะแล้วนะครับ
จะดำเนินการยังไงกับข้อมูลตรงนี้ไหมคะ
หนึ่งในเวลานี้ผมดำเนินคดีแจ้งความกับ ทุก ทุกออนไลน์
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพื่อพิสูจน์ความจริงให้สังคม
สองนะครับใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้
ซึ่งข้อเท็จจริงณเวลานี้
ไม่ว่ากรมการค้าภายในหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็แถลงแล้วว่า
มันไม่มีของจริง ทำไมเราไม่ช่วยกันแฉความจริงตรงนี้
นะครับ หมายถึงที่จะบอกว่าเป็นกระบวนการที่จะดิสเครดิตของท่านอย่างนี้เหรอคะ
จริงผมไม่ต้องพูดพี่น้องสื่อมวลชนก็รู้อยู่แล้วในเวลานี้ว่าอะไรคืออะไรนะครับ

ในครอบครัวของพลังประชารัฐเดี๋ยวคุยกันเองได้นะครับ
ก็เป็นเรื่องของปปชปผมไม่ก้าวล่วงนะครับ

เรียนพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งว่าการนำเสนอข่าว
ขอให้นำเสนอข่าวที่มีประโยชน์ต่อบ้านต่อเมือง
มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและแฉความจริงให้ได้
อย่าไปอยู่ในเกมของการเมือง
ตอนนี้ผมรู้อะไรเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้กระจ่าง

คือพร้อมทำงานต่อ ข่าวว่าจะยื่นหนังสือ กระแสจากใครอะจากปากคนนี้หรือยังครับ
ผมต้องพิสูจน์ความจริงให้เห็นกันว่าอะไรคืออะไร
กรรมการสอบสรุปแล้วยังไงฮะ ก็ ก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
โอเคนะครับ ครับ ขอบคุณครับ แล้วบอกพวกเรา

เพราะว่าเห็นเห็นท่านแบบมีการแถลงแต่ว่าก็ยั
มีกระแสกดดันต่อเนื่องอะ ชีวิตผมผ่านอะไรมาเยอะ
นะครับ แล้วกับคุณศิระได้ได้คุยกันยังครับ

แท้ที่จริงแล้วเนี่ยใครอยู่เบื้องหลัง
ไม่ใช่ว่าพอเจอต่อปุ๊บคุณก็หลบไปเลยปิดเพจนี้ไปเลย
ไม่ได้หยุดเลยเนี่ย นะครับ กังวลไหมคะเนี่ยกับการที่อาจจะต้องแบบถ้าเกิดมีกระแสจะปรับคร.
เราเข้ามาสู่เวทีการเมืองแล้วเนี่ยมันต้องรับได้ทุกสภาพ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มรู้แล้วมีการตัดต่อภาพกัน
ก็รู้สื่อก็รู้พี่น้องก็รู้ใช่ไหมทำไมไม่นำเสนอกันนะครับ
ก็เป็นการตัดต่อ นะครับเรารู้รู้เยอะกว่านี้แต่ไม่อยากพูดเดี๋ยว
ตำรวจทำงานไม่สะดวก รู้รู้ต้นตอแล้วเบื้องหลังนี่คือ เป็นนักเป็นการเมืองไหมคะเป็นนักการเมืองหรือเปล่าคะ
เรื่องนี้มาจากการเมืองไม่จากเรื่องอื่นเลย เป็นการเมืองในหรือนอกครับท่าน